การแชร์คลิปต่อกันในกลุ่มของคนลำปาง
เขาไม่พอใจผู้ชายคนนี้
ของตรงลำปางเส้นลำปางเชียงรายเนี่ย
แล้วมีการแบบท้าทายบอก
มาแล้วชาวเหนือมาจัดให้หน่อยได้ไหม
อยากจะวูบกลางไฟแดงครับ
เหนือรายงานตัวด้วย วัยรุ่นภาคเหนือ
รายงานตัวด้วย อยากถูกภาคเหนือว่ะ อยากโดน

วัยรุ่นภาคเหนือดูแลหน่อย อย่าคูบกลางไฟแดงว่ะ ดูแล
หวัดเสียวแทนเลยอะ ถ้าพี่ไม่เปลี่ยนชื่อผมจะเปลี่ยนฮะ
เดี๋ยว เพราะว่าเขาชื่อเบิร์ตวันว่าง ๆเนี่ยฮะถ้าพี่ไม่เปลี่ยนชื่อ คุณเปลี่ยนเถอะ

พี่น้องภาคเหนือดูให้ถูกเบิร์ตนะ
นะครับคือถ้ามาเจอผมที่กรุงเทพดูให้ถูกเบิร์ตนี่แหละ
เหตุการณ์นี้นะครับคนที่เขาใช้โซเชียล
เดียที่ลำปางกับภาคเหนือ โมโหสุดๆ โมโหสุดๆ แสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมาก ไม่พอใจกับการกระทำของนายเบิร์ตวันว่างๆ
นั่นที่ออกมาพูดท้าทายคนเหนือแบบนี้นะ
ล่าสุดครับจิโกรุ่นใหญ่ที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ชื่อว่าอ้ายเสมลุงชัยวัยรุ่นลาวาสารพี
ออกมาอัดคลิปบอกว่าเขานี่แหละวัยรุ่นภาคเหนือนะ
และจะท้าให้ในเบิร์ตออกมาเจอกันตัวต่อตัวครับ
มามาได้ให้จัดคือ แลกเคี้ยวกันบ่มาเลย ทำได้ มาท้าทายวัยรุ่นภาคเหนือได้อย่างไร มาท้าทายกะ วัยรุ่นภาคเหนือ หาเนี่ยตัวแทนวัยรุ่นภาคเหนือเอาอู้ดัง หาเนี่ยตัวแทนวัยรุ่นภาคเหนือ มาเลย ๆ คือใช้
คือ อาจจะบทบทอาจจะยังไม่คล่องนะฮะแล้วที่หน้านี่ศักดิ์ศรีนะไม่ใช่ศักดิ์ขาวดำเห็นไหม

การกระทำของในเบิร์ตเนี่ยทำให้หลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้

มาที่กิโลยักษ์เนี่ยแล้วมาโพสต์คลิป

ยั่วยุจริงเห็นไหมนี่ฮะ
ชาวเน็ตไปสืบจนทราบว่าโอ้โหคุณผู้ชมจำได้ไหม
แก๊งไม่อาบน้ำที่ไปเพชรบูรณ์เขาคนนี้แหละคุณวราพรคุณผู้ชมฮะ

ที่บอกว่าถ้าผมย้ายทั้งสอนออย่าหาว่าไม่เตือนนะครับ
เขานี่แหละครับเบิร์ตวันว่างน่าจะว่างจริง
ไปสอบถามชาวบ้านทราบว่าจุดดังกล่าวมักจะมีคนมาถ่ายรูปกับหลักกิโลเนี่ยเป็นประจำนะครับ
ทำให้ไม่มีใครสังเกตหรอกว่าไอ้ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะมันอยู่ตอนไหนนะครับ
เราไปสอบถามนายบุญชูมาชัยวงอายุแปดสิบปีท่านเป็นอดีตกำนันตะบนชมพู
มีร้านขายอุปกรณ์ตกปลาห่างจากกิโลยักษ์เนี่ยไปยี่สิบเมตรเท่านั้นเอง
ท่านบอกว่าในฐานะคนลำปางไม่สบายใจไม่พอใจกับพฤติกรรมแบบนั้นนะฮะ
ถ้ากลับมาที่เดิมคงโดนดีกลับไปก็เลยขอเตือนว่าอย่าไปทำแบบนี้ที่
จังหวัดอื่นอีกนะลองฟังเสียงท่านหน่อยฮะ
ถ้ามาโอ้แถวนี้มันกระโดดเหมือน เดี๋ยวก็จะให้ออนตั้งแถวนี้ละ เดี๋ยวมันจะไม่ได้กลับแล้ว มาพอใจครับ ว่าทำมาอู้ครับอิ่มครับ อ๋อ คือคือเขาก็บ่พอใจเหมือนกัน อยากอยากจะฟังอย่างเปิดห้องกันครับ ปากบอกปากบอกไอ้ตัวนี้หรือว่าปากคนไหน ปากตัวนี้ อ่า ว่าขอให้ยุติกรรมแบบนี้นะฮะจะไปทำจังหวัดอื่นเองอะไรอีก ครับ ครับ
ถ้าคุณทำแบบนี้เดี๋ยวคุณจะมีชีวิตอยู่ครับ
ไม่รู้ต้องการอะไรเหมือนกันนะคะทำแบบนี้นะคะ